วางครับฟอร์มของดาวเหนือเรือไวกิ้งนะครับ
ซึ่งแข่งขันชกมวยเพื่อที่จะทำอันดับโลก
ในการจะเป็นแชมป์โลกในรุ่น๑๔๐ปอนด
ก็สามารถเอาชนะคู่ชกได้ครับ

เรือใบไข่มุกป้องกันแชมป์ใน
รุ่นจูเนียเวเทอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์นะครับ

ก็ไล่อัดจนไอแซคลงไปกองกับพื้นถึงสอง

ก่อนที่กรรมการจัดยุติการชกทำให้ดาวเหนือนั้น
ชนะน็อกป้องกันแชมป์ไว้ได้อย่างสวยงามครับ
ส่วนกีฬาแห่งชาติครั้งที่สี่สิบหกนะครับ
เจียงไฮเกมส์ไฮไลท์ในการแข่งขันวันที่
อยู่ที่เซปักตระก้อชายคู่ครับ

ปรากฏว่าเจ้าภาพครับเชียงรายเสื้อสีฟ้าที่เข้าชิงเป็นครั้งแรก
เอาชนะนครราชศรีมาดีกรีเหรียญเงินครั้งที่แล้วแบบสูสีครับ

ส่วนเซปัตตระก้อหญิงคู่ในรอบชิงครับชนบุรีที่มี
ปริยพัฒน์สาโถนนะครับจับคู่กับทางจริยาศรีสว่าง
สองผู้เล่นทีมชาติไทยครับคว้าเหรียญทอง
หลังจากที่เอาชนะกรุงเทพมหานครที่ใช้ปวีนาจัดจอหอนะครับ
กับพยอมศรีหงษาดีกรีทีมชาติเหมือนกัน

แล้วก็ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดครับ